ค่ะทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดจากความเมาเหมือนกันแล้วคนเมาเป็นตำรวจระดับถึงรองสารวัตร
อันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ารองสารวัตรคนนี้เมาประจำอืม
ทีไรชอบกลางแล้วก็ยิงปืน โอ้โห
เป็นอย่างเงี้บ่อยชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวจริงแล้วก็ที่แย่สุดเนี่ยนะ
เกิดขึ้นล่าสุดเลยเมากร่างแล้วยิงปืนใส่บ้านคนอื่นเขา
เขาบอกอยู่บ้านอยู่ดีกระสุนปริศนามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่ดีไปยิงปืนใส่บ้านคนอื่นอะ แล้วเป็นตำรวจแล้วมีปืนไง
ถูกต้องนี่เป็นบ้านของนายทงชัยพิมพ์สอนค่ะ
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องไปแจ้งความนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกพร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เห็นเลยว่ามีกระสุนอยู่เอ่อ
เป็นรอยกระสุนเนี่ยนะคะสองนัด กระจกหน้าต่างแตกอะ
ทะลุถึงประตูห้องนอนเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านที่ชื่อว่านายธงชัยเนี่ย
ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังว่าช่วงเวลาประมาณตีสี่ครึ่ง
ได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยนะคะตอนแรกนึกว่ามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
เหมือนจันทรุปราคาอะไรแบบนี้แล้วคนยิงปืนไล่อะไรอย่างนี้
แต่พอไปตรวจสอบชั้นสองของบ้านอุ้ยกระจกบ้านแตก
ตอนนั้นมีคนอยู่ในบ้านนะคะอยู่กันสามคนทุกคนตกใจมาก
คุณพ่อเนี่ยอายุแปดสิบแปดแล้วอะโชคดีที่นอนอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้อยู่บนชั้นสองก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
พอเช้ามาไปถามชาวบ้านแถวนั้นก็เลยรู้ว่ามีตำรวจ
ตำแหน่งถึงรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามเป็นคนยิง
แล้วตอนนั้นตำรวจนายเนี้ยก็เมาด้วย แล้วพอไปคุยตำรวจนายนี้ที่เมา
แล้วบอกว่าไงรู้ไหมก็ไปคิดค่าเสียหายมาสิเดี๋ยวจะจ่ายให้
ครับ เจ้าของบ้านบอกโมโหมากไม่ยอมเรื่องนี้จะไม่ยอมนะคะ
ได้ยินเสียงปืนประมาณสี่ห้าครั้งนะครับแต่มันดังเป้งกว่าผมนี่ก็
ดาวกินเดือนประมาณนั้นมันคิดว่าเป็นลูกปืน
พอเช้าขึ้นมาดูแฟนขึ้นมาดูก็เห็นกระจกแตกก็เก็บลูกปืนได้
แล้วอีกเม็ดนึงก็เข้าไปดูมันเป็นรูเข้าไปในห้องก็เห็นลูกกระสุน
ตำรวจเข้ามาดูเขาก็ถ่ายไว้ไม่คิดว่าเป็นลูกปืนอืม
เขาก็ไม่เคยมีเรื่องมาราวกับใครทีนี้ผมก็ไปถามทั้งตอนเช้าผมก็ไปถาม
บอกว่าได้ยินเสียงปืนเมื่อคืนมีใครยิงไหมคนคนชื่อว่ามืดเขาบอกไม่รู้
แต่คนตำรวจคนนี้เขาบอกว่ากูเป็นคนยิงเองเขาว่า อืม
แล้วก็บอกว่ามึงไปเก็บหลักฐานเป็นลูกกระสุนมาแล้วเสียค่าเสียหาย
บอกกูลงมาแจ้งความเขาว่าอย่างนี้ท้าให้ไปแจ้งความ
น้องสาวของนายทงชัยเจ้าของบ้านนางสาวรัตนาพิมศรบอกว่า
ตำรวจนายนี้นะพฤติกรรมแบบนี้บ่อยชอบแสดงตนเป็นคนใหญ่คนโต
เวลาเมาทีไรก็จะกลางชอบยิงปืนทำแบบนี้
ชาวบ้านก็กลัวชาวบ้านเอือมระอา
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจนมาเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือปืนมันโอ้โหโดนยิงเข้ามาในบ้านอะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ยอมไม่ได้จริงอยากจะให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้

ตรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดตรวจสอบวิถีกระสุนในการยิงเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะตอนนี้ก็มีการสอบผู้เสียหายไปแล้วบางส่วนแล้วก็จะมีการเรียกตัวนายตำรวจที่ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานมาว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิศนุโลก
ได้มีคำสั่งให้นายตำรวจนายนี้ค่ะที่ถูกร้องเรียนเนี่ยให้ย้ายแล้วนะคะ
ให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดพิศนุโลก
สปกรเรียบร้อยแล้วก็ย้ายไปก่อน
แล้ว ก็เรื่องของคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ
นี่ก็คงเข้าข่ายก็คือนึกว่ามีบ้านอยู่ใกล้ๆตำรวจแล้วจะดี ใช่ไหม
กะจะฝากบ้านไว้กับตำรวจข้างบ้านสักหน่อย